ถามชาวบ้านที่ภูเก็ตกันหน่อยดีกว่านะคะว่าที่ภูเก็ตมีมาเฟียถือปืนไรเฟิล
ข่มขู่ชาวบ้านไม่ให้ลงพื้นที่ชายหาดไม้งาวจริงหรือเปล่า เพราะว่ามีคนส่งภาพเนี้ย
มาร้องผ่านทางไทยรัฐทีวีของเราบอกว่าช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหม
นี่ค่ะยืนถือปืนแบบนี้เลยดักไว้เลยใครจะลงมานี่ไม่ให้ลงเลยนะคะ
จนเขาเรียกกันว่าเป็นมาเฟีย ชาวบ้านที่ภูเก็ตเขาส่งมาบอกว่าผู้ชายคนนี้ถือปืนข่มขู่ชาวบ้าน
ไม่ให้เข้าไปขายของที่ชายหาดฟรีดอมหรือว่าหาดไม้งาวนะคะ
ที่ตำบลกรณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตคนในพื้นที่เขาก็หวาดกลัว
เพราะว่าโอ้โหปืนกระบอกตั้งเบอร์เรอขนาดนั้น
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ถูกเพิกถอนสิทธิ์
แล้วก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ทำไมถึงมีคนมาประกาศยึดหาดอะ

เลยอยากให้เจ้าหน้าที่รัฐและผู้สื่อข่าวช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ชาวบ้านเดือดร้อนเดินผ่านยังไม่ได้เลย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเจอกับแหล่งข่าวที่ส่งภาพมาให้เรานะคะ
เขาบอกว่าผู้ชายในภาพเนี่ยชื่อว่าน้อย
เขาบอกว่าภาพนี้คือเหตุการณ์ปีหกสี่ค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยถือปืนขู่ห้ามชาวบ้านเข้าพื้นที่หาดฟรีดอม

ที่มีการเพิกถอนโฉนดที่ดินบนหาดฟรีดอม
หลังพบว่ามีการออกโฉนดไม่ชอบ

ชาวบ้านเขาก็เลยย้ายจากหาดลงมาอยู่ข้างล่าง
แถมช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยปรากฏว่านายน้อยคนนี้
อยู่ก็อ้างตัวอุปโลกตัวเองเป็นหน่วยงานรัฐ
เข้ามาใช้พื้นที่เอาเตียงผาใบกว่าหนึ่งร้อยชุดมาตั้ง
เปิดเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มที่ริมหาด
ทำรั้วกั้นแล้วก็เก็บเงินค่าผ่านทางนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยค่าผ่านทางคนละสองถึงสามร้อยบาทนะคะ
ส่วนนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยคนละหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ห้ามไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปขายของด้วย
ใครฝ่าฝืนก็จะแจ้งป่าไม้มาจับกุมชาวบ้านเขาก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปค่ะ ไม่ได้ว่ามีบัตรหรือว่าแสดงตัวอะไรแบบนี้ก็ไม่ไม่ครับ แสดงแค่ว่าเออ
คุยกับนายสุรชาติเล็มแหละนะคะนักอนุรักษ์เมืองป่าตองเขาบอกว่า
คดีการเพิกถอนสิทธิ์พื้นที่ชายหาดฟรีดอมเนี่ยมันยังมีเรื่องฟ้องกันในศาล

มาใช้พื้นที่ทำมาหากินมาเก็บค่าเช่าเตียงผ้าใบ
แล้วก็ค่าเข้าพื้นที่ทำให้ชาวบ้านสามอำเภอ
คืออำเภอทะหลางกระทู้แล้วก็อำเภอเมืองเนี่ย
ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่าไม่มีใครเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้เลย
ทีมข่าวเราก็เลยลงไปพื้นที่ที่หาดฟรีดอม
ไปดูซิว่าทีมข่าวเราแหลมเข้าไปเนี่ย
นี่ค่ะคุณเขี้ยวใช่ไหม

เคี่ยววิมลวันเนอะลงพื้นที่ไป
ไปเจอเสียเล็กเซียนใต้หรือว่านายปริณฑรนะคะ

อะ ไปเดี๋ยวพาไปดูปืน

ที่ยืนนี่คือแท่งแท่งปูนนี้เลยนี่ใช่ไหมในภาพ

นี่นี่พามาดูปืนถึงบ้านเลยนี่เอามาดูคุณมาดูคุณมาดู
อ่าผมมีปืนลูกซอง ผมมีปืนไรเฟิลและเครื่องกระสุนปืน
แต่ปืนของผมไม่เถื่อนนะเนี่ยผมมีใบครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

ภาพที่แชร์กันไปเนี่ยเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีหกสี่แล้ว
ไอ้ที่ยืนถือแต่ผมถือในบ้าน ไม่ได้ไปข่มขู่ใครเลย
แต่เรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณเขี้ยว ผมอะถูกคุกคามโดยนายตำรวจยศพันตำรวจเอก
เอาลูกน้องมารื้อรั้วบ้านผมจนผมต้องปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง
ตรวจสอบเลขทะเบียนปืนนะครับ ตอนที่ถือปืนเนี่ยเพราะปืนมันอยู่ในบ้านพี่จังหวะที่
พี่อะกำลังพอช่วงประมาณกลางคืนเนี่ยเราก็ต้องมีปืนอยู่ด้วยเพราะว่ามันมีคนที่ ระแวดระวัง
ไม่ประสงค์ดีแล้วก็มาล่าสัตว์ป่าล่าหมูป่าบุกลุกที่ดิน
แล้วทีนี้อาวุธปืนพี่มีใบปสี่เดี๋ยวพี่ให้เราเราถูกต้องตามกฎหมาย อ่าฮะอ่า
ทีนี้มันมีคนนำภาพก๊อฟจากเฟซบุ๊กเนี่ย ไปตัดต่อ โอเค
แล้วไปถ่ายภาพตรงฝั่งตรงโค้ง ตรงโค้งนั้นคือพื้นที่ของป่าไม้
มีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปของบุคคลประมาณสิบคน
ที่เสียเล็กอ้างว่าบุกเข้ามารื้อเสาแล้วก็รื้อรั้วบ้านของเขา
ที่ จะเข้ามายึด พื้นที่แล้วก็คุกคามข่มขู่ เขา ตั้งแต่ปี หกสี่ จนถึงปัจจุบันอันนี้ลวดหนามนะคะเสา รั้วลวดหนามหนึ่งค่ะ
คลิปนี้ค่ะ เขาบอกว่ามาบุกรุกกับเขาแบบนี้สามครั้งแล้ว
เรื่องต้นเขาแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมภูเก็ตไปแล้ว
คดีจะเข้าสู่กระบวนการศาลต้นเดือนกุมภาพันธ์
เขาเชื่อว่าเนี่ยมีขบวนการกลั่นแกล้งใส่ร้ายเพื่อหวังผลทางคดีแน่นอน
เสียเล็กยังพาทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่หาดฟรีดอมด้วยนะคะ
จากการสำรวจเนี่ยพบว่ามันมีทางลงหน้าหาดสองเส้นทาง
เป็นทางเดินเท้าไม่ได้มีการเก็บค่าผ่านทางมาหลายปีแล้ว
เมื่อก่อนในอดีตเคยเก็บแต่หลายปีที่ผ่านมานี้ไม่ได้เก็บแล้ว
ระยะทางลงหาดเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเมตรก็จะลงยากนิดหนึ่ง
ส่วนอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านของชาวบ้าน
ที่เขาตั้งใจทำทางลงไปที่หาดฟรีดอม
ตรงนั้นนั่นแหละเสียค่าผ่านทาง
ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาท คนไทย ห้าสิบ บาท
พอถึงหาดฟรีดอมทีมข่าวเลยลองไปถามคนที่เขา

เขาบอกว่าเก็บจริงครับผมเก็บจริง

แล้วมันก็ต้องมีงบค่าทำถนนเพื่อปรับเส้นทางให้เดินสะดวกด้วย

ไม่บอกไม่บอกไม่ไม่ ค่ะ คนไทยต่างชาติต่อคนจ่ายร้อยหนึ่ง

คนไทยเฉพาะเฉพาะคนใต้นะครับที่ไม่จ่าย

แต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว

เราขอค่าค่าลงห้าสิบบาท
ครับ เอาว่าตอนนี้ฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้เทศบาลกะรน

เบื้องต้นไม่พบความผิดค่ะพี่อุ๋ย
ไม่มีคนขายของไม่มีคนคิดค่าทางเข้าหาดฟรีดอม

ที่ว่าเก็บค่าผ่านทางซ่อมบำรุงถนนส่วนบุคคล

แต่แหล่งข่าวบอกว่านักท่องเที่ยวที่เข้าหาดต้องจ่ายร้อยสองร้อย
เตียงผ้าใบต้องสั่งอาหารและเครื่องดื่มห้าร้อย
มีผู้ประกอบการแปดรายที่ดูแลหาดฟรีดอม
ที่เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาฏ

ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานบิ๊กโจ๊กนะคะรองผบตร.
ก็บอกว่าหาดฟรีดอมเนี่ยชื่อมันก็ชัดเจนหรือเปล่า

ไม่มีใครสามารถอ้างสิทธิ์เพื่อรับผลประโยชน์ได้
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่ารับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการ

เออง งไหม
โอ้โหแต่ถ้าชาวต่างชาติจะผ่านทีร้อยหนึ่งเหรอ

ถ้าเอาที่เอาที่เมื่อกี้เราสัมภาษณ์อะ

ทางเดินที่ชาวบ้านเขาตั้งใจทำเป็นทางลงหาดนะคะ

แต่ที่เขาส่งเรื่องมาร้องทางไทยรัฐทีวี